ในบ้านคะแบบยังไงอะไรยังไง ใช่
ค่ะก็เป็นของอำเภอพลวิสัยค่ะที่หนองคายค่ะ
เป็นงานรำบวงสวงซึ่งก็โอ้โหจะบอกว่าเป็นงานที่รู้สึกได้ถึง

แล้วก็เป็นเกียรติด้วยเพราะว่าคือคนไปดูเยอะมาก
ประมาณเป็นแสนคนเลยอะค่ะ

ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้ดูล่วงหน้าประมาณเดือนนึงค่ะ
แต่ว่าคือด้วยความที่เขาส่งมาให้ดูคือแบบ
มันมันไม่ได้ลำผ่านกระจกอะคือลำ
ทุลักทุเลที่จริงก็คือไปฝึกเอาหน้างานวันนั้นเลยค่ะ

แล้วก็คือทางใช่ค่ะก็คือมีครูมาสอนค่ะ
ทั้งวันวันนั้นก็คือดูแต่คลิปลำ
แล้วก็ซ้อมลำไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เบลคิดว่าเออถ้าอาจจะประมาณนี้

แต่ว่าพอไปถึงหน้างานปุ๊บเขาบอกไม่เลย

แล้วคือมันก็กังวลตรงที่เราก็ไม่อยากทำให้

เพราะว่าคือเป็นวันสำคัญด้วยค่ะ
แต่ก็เบลก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ

แบบโอ้ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือมันเป็นความตั้งใจของเราด้วยค่ะ
แล้วก็คือผ่านพ้นมาด้วยดี
แล้วก็ถือว่าเราทำสมบูรณ์ที่สุด
เท่าที่ใจเราใจเราอยากแล้วอะค่ะ

ก็คือเหมือนขอรวมให้กับทุกคนว่า
คือเบลเป็นตัวแทนให้กับเหมือนคนอำเภอนี้
หรือว่าคนในคนที่แบบเหมือนศรัทธาในตัวท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือก็ขอให้ราบรื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือด้วยความที่เบลใส่เป็นชุดผ้าไหมค่ะประจำอำเภอค่ะ
ก็จะเป็นสีนั้นลายนั้นเลยตอนแรกเขาก็เออไม่รู้นะ
เพราะว่าเห็นทุกคนที่เป็นเหมือนทีมงานนะคะเขาใส่แบบเดียวกันเลย

ว่าเออเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทำให้ทุกคนเนาะ
ในอำเภอคือรู้สึกว่าเราได้ใส่อะไรที่มันร่วมกัน
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ
ก็พอจะมีมาบ้างค่ะ
คือหลักก็เป็นเรื่องของคิวนี่แหละค่ะ
คือถ้าคิวได้ก็ไม่เกี่ยงไปได้หมดเลยค่ะ อย่างที่เราไปรำคราวนี้พี่เวียก็ไปเมนชมเราด้วยเนาะว่าแบบภูมิใจ สวย โอ้ ก็

ก็ใช้เวลาแต่งตัวหรือว่าใช้เวลา

ก็คงอยากจะเป็นกำลังใจให้แหละค่ะเพราะว่าคือพี่เขาก็รู้ว่าเราเราก็เครียดอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
จะไปรับรางวัลที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเบลจะไป
ใช่ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับช่องสามแล้วก็พี่หน่องด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปรับด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะแล้วก็ความจริงแล้วคือดีใจแทนวงการละครไทยแหละเนาะเพราะว่าคือ
เบลก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในในความทรงจำที่ดีในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมือนทีมงานแล้วก็ทุกๆคนอะ
คือทำงานหนักแล้วก็ตั้งใจจริง ๆ แล้วก็ตอนนี้รางวัลก็เป็นเหมือนเออ
เป็นเครื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำผลงานชิ้นต่อไปให้แบบออกมาได้ดีอะค่ะ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีที่เกาหลีแล้วก็ล่าสุดก็เป็นที่อินโดค่ะ
ดีใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนซื้อไปก็ดีใจหมดค่ะ คือเนาะมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นอย่างบางประเทศที่เออ
ไม่เคยมีละครไทยไปฉายอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ได้ไปฉายแล้วแล้วก็หวังว่าละครเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยวก็จะตามไปค่ะ
เราว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ทำให้เหมือนเขาได้รู้จักกับเรามากขึ้นค่ะ
ยินดีค่ะ ถ้ามีก็ยินดีค่ะ เอ่อ ถ้าไม่ชนละกัน
ใช่ค่ะบทประพันธ์พรมลิขิตเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็กำลังเขียนบทโทรทัศน์อยู่ค่ะ
ได้มาแล้วค่ะ ได้อ่านไปประมาณ สามสี่ ตอนค่ะ ก็สนุกสนุกอยู่ค่ะ

พุดตานป่ะอ่าใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ค่ะ

หรือว่าก็ตอบไม่ได้ว่าจะดีเท่ากันหรือเปล่า
แต่ว่าทำดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ

เตอร์หนึ่งเลยค่ะแต่ถามว่ายังมีความ

ก็ยังมีความมันจะเดอโกโก้อยู่แล้วแหละ
การที่คนเหมือนไปอยู่ในอีกยุคนึงอะไรอย่างนี้เนาะ
ว่ามันก็น่าสนใจอยู่ดีแหละ

ยังค่ะพี่หน่องยังไม่ได้ล็อกคิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ